มีอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะพาไปทาน

ร้านลาบร้านนี้นะคุณผู้ชม

ลาบไก่ชน
และที่สำคัญสร้างรายได้วันหนึ่งเนี่ย

กินไก่ชนได้เหรอคะ?

ไม่ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
คือร้านลาบที่นี่เนี่ยเป็นลาบไก่ชน

ไก่ชนแม่ตำสายในนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านของคุณจารุวัลหารจริง
ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองพยาว
เปิดมายี่สิบปีแล้วนะคะ
การันตีความอร่อยลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้

กิจการขายลาบไก่เนี่ยทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว

จากนั้นนะคะก็มาเป็นคุณพ่อที่รับช่วงปัจจุบัน
ก็สืบทอดกิจการมาถึงรุ่นของตัวเอง
และที่สำคัญมันเป็นสูตรเฉพาะของครอบครัวเขาด้วย
ลาบไก่เป็นอาหารพื้นเมืองที่หาทานยากนะคะ
สำหรับที่พยาวนะเพราะว่ามันทำยากด้วย
แล้วก็ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป
ที่สำคัญที่บอกเนี่ยก็คือต้องใช้ไก่ชน
แต่เป็นไก่ชนที่เลี้ยงตามธรรมชาติ
แล้วก็เลี้ยงเอาไว้เพื่อจะเอามาทานนี่แหละไม่ได้เอาไปชนที่ไหนนะฮะ
ไม่ได้เอาไปชนแพ้ไม่ได้เป็นชะตากรรมของผู้แพ้
แต่ว่าเป็นไก่ชนเป็นพันธุ์ไก่ชนที่เลี้ยงไว้
เพื่อที่จะนำมาทำลาบนำมาทำอาหารแบบนี้เท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเนื้อมันจะแข็งไม่เละ
ก็คือไก่ชนเนี่ยกล้ามเนื้อมันเยอะเพราะฉะนั้นเนื้อมันจะไม่เละนะคะ
เวลาลาบเนื้อมันจะหวานอร่อยเหนียวนิดนึงเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้านะคะ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกถ้ามันไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้มานานยี่สิบปีขนาดนี้หรอกถูกไหม
ที่สำคัญเขาบอกว่ารสชาติมันจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าร้านนี้เขาทำลาบเนี่ยจากเตาถ่านนะคะ

ใช่ค่ะเวลานึ่งต้มตุ๋นอะไรแบบนี้ก็จะได้อาหารที่มันนุ่มเปื่อยอร่อยและรสชาติมีเอกลักษณ์มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์และเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยาด้วย

ขายหมดเกลี้ยงทุกวันนะคุณผู้ชมรายได้เนี่ยอย่างที่บอกไปวันหนึ่งเนี่ย ห้าพันถึงหกพันบาทเลยนะคะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของลาบไก่ลาบไก่ชนก็แล้วกันลาบไก่ชนร้านนี้ไปกันได้นะคะ
ก็น่าทาน เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ จะบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็ใช่ ค่ะ

เพราะว่าปกติเราเคยเห็นลาบคั่วของทางเหนือก็จะหน้าตาแบบนี้

นั่นน่ะสิเนื้อสัมผัสมันจะแตกต่างจาก
พวกหมูพวกเป็ดพวก อย่างอื่นยังไงใช่ไหม

ย้ำอีกครั้งว่าไก่ชนที่นำมาประกอบอาหาร
ไม่ใช่เอาไปชนไปแข่งแล้วมันแพ้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนจิกมาแพ้แล้วต้องไปอยู่ในหม้อไม่ใช่
แต่ว่าเป็นไก่ชนเป็นพันธุ์ไก่ชนที่เขาเลี้ยงไว้
เพื่อที่จะนำไปทำอาหารแล้วก็ต้องเลี้ยงตามธรรมชาติด้วย
จ๊ะ ลงอกไปทีแพ้ได้ละรอบนี้
ไม่ต้องตกใจไปนะลูกนะบรรดาไก่ชนทั้งหลายที่อยู่ในเล้า
อกสั่นขวัญแขวนเลยทีเดียวเชียว